ที่ออกมาร้องเรียนตั้งแต่ปีห้าเจ็ดแล้วว่า
ภาพของพ่อที่เป็นฝีมือแท้ของคุณพ่อคืออาจารย์ถวัน

ใช่ค่ะหายไปนับดูแล้วเป็นร้อยกว่าภาพ
แล้วก็มูลค่าความเสียหายคือสามร้อยล้านบาท
แล้วก็เมื่อวานนี้มีความคืบหน้าทางเรื่องนี้ด้วยนะคะ
เพราะว่าทางด้านลูกชายอาจารย์ก็ไปสอบถาม
กับทางด้านผู้บัญชาการตำรวจนครบาน

ก็ได้พูดถึงความคืบหน้าของกรณีนี้ด้วยค่ะ
โดยบอกว่านายดอยทิเบสดัชนีซึ่งเป็นลูกชาย
แล้วก็เป็นผู้จัดการมรดกของอาจารย์ถวันดัชนี
ซึ่งเป็นศิลปินแห่งชาติสาขาทัศนสินปี สองพันห้าร้อย
มาแจ้งความว่าภาพวาดของพ่อหายไปทั้งหมดหนึ่งร้อยสิบสามรูป

คือเรื่องนี้ก็มาจากเมื่อวันที่ แปด มิถุนายนปีที่แล้ว
ลูกชายมาแจ้งความเอาไว้หลังจากที่รู้เลยนะคะ

ว่าภาพวาดของพ่อที่เก็บเอาไว้ในบ้าน
ที่คณะยาวถูกขโมยไป
แต่ตอนที่แจ้งไว้ตอนนั้นจนมาถึงเมื่อวานนี้
คือยังไม่มีความคืบหน้าในเรื่องนี้เลยนะคะ
คุณดอยทิเบศบอกว่ารูปภาพที่เก็บอยู่ในห้อง

และเป็นผลงานชุดสุดท้ายของอาจารย์ถวัน
มีภาพวาดหายไปกว่าร้อยภาพ
มูลค่าไม่ต่ำกว่า สามร้อย ล้านบาท
โดยภาพวาดส่วนใหญ่เป็นภาพวาดจำพวกสัตว์ป่า
ใช่ค่ะเพราะฉะนั้นเดี๋ยวเราไปฟังเสียง
พลตำรวจโทชานเทพพูดถึงเรื่องนี้หน่อยนะคะ

ครับรูปภาพของอาจารย์ถวัลย์เนี่ยเป็นทรัพย์มรดกหรือว่าเป็นทรัพย์ส่วนตัวที่แบ่งให้ใครหรือเปล่าฮะท่านนายก ถือเป็นทรัพย์มร
ถือเป็นทรัพย์มรดกนะครับ

เพราะแต่ละภาพเนี่ยมีราคา
นะครับ ทรัพย์มรดกใครเป็นคนดูแลฮะระหว่างลูกชายกับเมียของเขา เอ่อ

รู้สึกว่าเขาหย่ากันไปแล้วอยู่ที่ต่างประเทศ
นะครับแต่ตรงนี้ส่วนลึกๆเราเราเราไม่ไม่ขอไป
แต่เรื่องเรื่องผู้จัดการมรดกก็คือลูกชาย

แต่การจรกรรมก็ตอนนี้ยังไม่ยังไม่พบนะครับ
แต่อาจจะมีการเอาออกไปขายกันบางส่วน
ไม่อันนี้ผมไม่บอกคนในหรือคนนอกนะครับ
เรายังไม่ระบุตัวบุคคลไหน

นี่แหละค่ะยังขอสงวนไว้ก่อนยังไม่ตอบข้อมูลนะคะ
ซึ่งทางด้านผู้บัญชาการตำรวจนครบานก็บอกเพิ่มเติมบอกเพิ่มเติมด้วย
บอกว่าตอนนี้ดำเนินการในเรื่องของกฎหมายอยู่
ทั้งเรื่องของการออกหมายค้นแล้วก็การเข้าตรวจค้น
จะได้แน่ชัดว่าภาพที่หายไปสรุปแล้วมีเท่าไหร่กันแน่
ส่วนจะมีการเรียกตัวใครมาสอบสวนเพิ่มเติมไหม
อันนี้ก็ให้ทางคณะทำงานดำเนินการต่อ
เพราะว่าตอนนี้ตั้งคณะทำงานขึ้นมาโดยเฉพาะแล้วนะคะ
ให้พลตำรวจตรีนิตินันเพชรบรม รองผู้บัญชาการตำรวจนครบาลเนี่ย
เป็นประธานคณะทำงานดูแลเรื่องนี้อยู่
สัปดาห์หน้าค่ะน่าจะมีความชัดเจนในเรื่องนี้
ส่วนทางด้านลูกชายก็เล่าให้ฟังนะคะว่า
ถวันหรือว่าคุณพ่อมีบ้านสองหลัง
คือบ้านดำหรือว่าพิพิธภัณฑ์บ้านดำอยู่ที่เชียงราย
ถนนเสรีไทยนี่แหละที่บ้านที่กรุงเทพเนี่ยนะคะ
มีผู้หญิงวัยเจ็ดสิบเอ็ดปีเป็นคนดูแลบ้าน
ส่วนตัวลูกชายจะเข้าไปที่บ้านที่เสรีไทยบ้างเป็นครั้งคราว
ตอนคุณพ่อเสียชีวิตลงเมื่อ สาม กันยายนปี ห้าเจ็ด
ก็ไปตรวจสอบทรัพย์สินในบ้านเนี่ยทรัพย์สินอยู่ครบ
ถ่ายภาพวาดของอาจารย์เอาไว้ มีภาพวาดประมาณ หกร้อยห้าสิบ ภาพอะค่ะ
แล้วก็อย่างที่บอกส่วนใหญ่เป็นรูปของสัตว์ป่า
คือบ้านหลังนี้ส่วนใหญ่อาจารย์ถวันจะใช้เป็นที่วาดภาพ
ปี ห้าเจ็ด เดือนมิถุนาปี หกสิบ คือปีที่แล้วเนี่ยไปตรวจสอบทรัพย์สิน

ปรากฏว่าทรัพย์สินอยู่ครบแต่ภาพวาดหายไปค่ะ
ตอนแรกก็เข้าใจว่าหายไปสามภาพ
คือมีภาพนกอินซีสองภาพ
แล้วก็ภาพควายที่อยู่บนพื้นสีแดงหนึ่งภาพ
มูลค่าประมาณหกล้านบาท
ทีนี้ก็เลยไปแจ้งความที่สอนอบางชัน
แต่พอไปตรวจสอบอีกครั้งมันไม่ใช่แค่สามภาพค่ะคุณผู้ชม
คือ๑๑๓ภาพมูลค่า๓๐๐ล้านบาท
ทีนี้ก็เลยไปแจ้งความเพิ่มเติม
แต่ว่าคดีไม่คืบหน้าก็เลยนำเรื่องร้อง
ต่อผู้บัญชาการตำรวจนครบาน

เพราะว่าภาพที่หายมีทั้งก่อนและหลัง

คุณดอยทิเบสก็ที่มาเรียกร้องต่อ

ใช่นะฮะแล้วก็อีกเรื่องหนึ่งคือ
เมื่อคืนทางด้านของคุณดอยทิเบส
มีการโพสต์ข้อความข้อความหนึ่ง

เกี่ยวกับเรื่องของมรดกพ่อนะครับ
บอกว่าผมไม่เอามรดกของพ่อมาใช้
แตะต้องทรัพย์สมบัติไม่เคยเอาภาพผลงานออกไปขาย
ใช้มรดกแม้แต่สตางค์แดงเดียว
แม้จะลำบากขนาดไหนที่ต้องดูแลอย่างเพียงลำพัง
ไร้การช่วยเหลือแต่ผมจะดื่มเลือดกินเนื้อตัวเอง
แบบลูกสิงโตดีกว่าที่จะยอมคุ้ยเศษอาหาร
กินเหมือนหมาข้างถนนและจะไม่มีวันทรยศต่อลมหายใจของพ่อ
นี่เพิ่งโพสต์เมื่อคืนนี้เองนะครับ
เอาเป็นว่าตอนนี้คดีนี้เดี๋ยวเราตามความคืบหน้ากันต่อ

เพราะว่าอยู่ระหว่างดำเนินการขอหมายค้น
แล้วก็เรียกมาสอบปากคำสำหรับผู้ที่เกี่ยวข้องนะคะ
แล้วก็คนที่ดูแลบ้านวัยเจ็ดสิบเอ็ดปีด้วยนะครับ